พอศูนย์เด็กเล็กอาณาจารย์เด็กสามขวบ
โอ้โหทีนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะ

เขาบอกว่าไงรู้ไหมเรื่องนี้ไปถึงโรงพักนะ
แล้วฝั่งทีมงานของผอมาเจรจาที่โรงพัก
อย่าเอาเรื่องได้ไหม ผอแกไม่ได้ทำ ครับ
พอแกอายุห้าสิบเก้าแล้วจะเกษียณแล้ว

คุณผู้ชมคิดว่าแม่เด็กยอมไหมคะ ครูจะเยียวยาหนูแล้วช่วยครูได้ไหมถ้าหนูคิด

ว่าลูกโดนครูกระทำไหมแต่ลูกก็บอกครูครูเข้าใจนะจุดนี้นะแล้วทีนี้ด้วยความเสียใจด้วย
ความนี่หนูจะให้ทางนี้เยียว
ยาได้ไหม พอช่วยครูเขาได้ไหม
นี่ไงพอจะช่วยครูเขาได้ไหมอะเนี่ยค่ะคลิปนี้เนี่ยนะ
พ่อและแม่ของน้องสามขวบ
ไปแจ้งความที่โรงพักชุมแสงเลย
จะให้ดำเนินคดีกับผอศูนย์เด็กเล็ก

พอนี่เป็นผู้ชายนะ ใช่ค่ะเขาเรียกกันว่าอะไรนะผอน้อยใช่ไหม
ใช่ฮะ ซึ่งคือเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
เนี่ยคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยผู้หญิงก็พยายามจะเจรจาขอเยียวยา
แทนการแจ้งความแล้วก็บอกว่าผอไม่ได้ทำอย่าแจ้งความเลยสงสาร
พอห้าสิบเก้าแล้วจะเกษียณแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้รับเงินบำเน็ตบำนาน
เพราะว่ามันมีคดีไงแม่เด็กบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
โรงเรียนเขามีการแข่งกีฬาแล้วไปรับลูกสาวสามขวบ
ตอนนั้นสิ่งที่แม่เห็นนะผอคนนี้ตั้งวงกินเหล้า
พอกลับมาถึงที่บ้านลูกบอกว่าแม่หนูเจ็บป่ะแล้วลูกก็ชี้ไปที่อวัยวะเพศแม่เปิดดูมีรอยแดงรอยช้ำด้วยอะค่ะแล้วลูกบอกด้วยนะบอกว่าถูกผอน่ะทำอนาจารในห้องน้ำแม่ไม่สบายใจค่ะพาไปตรวจร่างกาย
ปรากฏอวัยวะเพศน้องบวมแดงทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะ
พ่อของน้องก็เลยไปแจ้งความเพราะว่าจะเอาเรื่องผอให้ถึงที่สุด
ตั้งแต่การแจ้งความเอาผิดเนี่ยนะปรากฏมีคนมาขอคุย
ขอเคลียร์หลายคนเลยจนสิบแปดกันยามีทีมงานของผอศูนย์
เด็กเล็กเนี่ยมาขอเจรจาที่โรงพักทีนี้พอพ่อเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยมีการอัดคลิปไว้เป็นคลิปแบบที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่
แล้วไปร้องมูลนิธิปวีนาด้วยพ่อเองก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมไง
มีคนกลางมาไกลเกลี่ยเหรอมาพูดแทนให้อย่างนี้เหรอฮะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกฮะทีมข่าวของเราก็ต้องตรวจสอบให้ครบถ้วน
แล้วเราก็เจอกับพอน้อยพอศูนย์เด็กเล็กที่ถูกกล่าวหานะ
ได้พูดคุยได้สัมภาษณ์เลยนี่คือนายสมพรหรือว่าผอ.น้อยอายุห้าสิบเก้าปี
ยืนยันบอกว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงครับเป็นครูตั้งแต่ตั้งศูนย์เด็กเล็กตั้งแต่ปี สองพันห้า
ไม่เคยคิดร้ายกับเด็กเลยแบ่งเป็นแบบนี้หนึ่งรักเหมือนลูกเหมือนหลาน
ไม่เคยพาเด็กเข้าห้องน้ำ สาม ในวันดังกล่าวไม่ได้ดื่มเหล้า
เด็กน่าจะโดนของเล่นไม่ว่าจะเป็นชิงช้าหรือม้ากระดกเนี่ยนะฮะ
กระแทกจนอวัยวะเพศของเด็กบวมหรือเปล่าช้ำหรือเปล่าห้าคือ
ผมถูกใส่ร้ายครับเอาฟังเสียงผอ.น้อยฮะ ผมบริสุทธิ์ครับอยาก
โทษผมอย่าอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมแก่ผมบ้างไม่ว่าสื่ออะไรก็ตามที่ลงในโซเชียลหรืออะไร ขอความเป็นธรรมให้ผมบ้าง ไม่ใช่ใส่ร้ายผมคนเดียว
เพราะว่าเป็นโรงเรียนสังกัดของอบต สั่งให้ครูน้อยหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวไว้ก่อนแล้วนะฮะ
แล้วก็เปิดเผยว่าปกติครูน้อยเป็นคนที่เรียบง่ายไม่มีอะไรแต่ยัง

ก็ต้องตรวจสอบอยู่ดีได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
เนื่องจากครูน้อยเป็นข้าราชการสังกัดของอบตนะ
รอตรวจสอบต่อแล้วกันนะคะ ใช่นะครับ